ลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูฆ่าสยองค่ะ
เหตุฆ่าสังหารโหดหกศพด้วยกันในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เรื่องนี้เป็นเหตุฆ่าสยองที่เกิดขึ้นที่เกิดจากฝีมือของดาบตำรวจโหดค่ะคุณผู้ชม
เขาอ้างว่าโดนพ่อตาเนี่ยกีดกันความรักนะคะ
จนตายคาบ้านสี่ศพก่อนที่จะมีการเจออีกสองศพเป็นศพลูกกับเมียนะคะ
ทั้งหมดนี้คือฝีมือของดาบตำรวจปืนโหดคนนี้
เบื้องหลังเป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรวัย สี่สิบหก ปี
ตำรวจสังกัดสภ.คีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมพวกสี่คน
ภายในสวนปลามเลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่แปดตำบลกระเป๋าอำเภอคิรีรัตนิคม
มีการยิงต่อสู้ดวนปืนกันมีผู้เสียชีวิตรวมสี่ศพ
ประกอบด้วยนายธรรมรงนินนิยมหรือผู้ใหญ่รงค์วัยหกสิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านและเป็นพ่อตาของดาบอัธพร
นางนินทิปานคเชนหรือแตงภรรยาผู้ใหญ่รงค์
นายพรศักดิ์เพชรชูหรือผู้ใหญ่กรอกอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม
และศพสุดท้ายคือนายธรรมรัฐหรือวัดวิเชียน
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคนร้ายนอนตายเกลื่อนตอนเย็นวันที่แปดเมษายน
คดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชน
คาดว่าแรงจูงใจเกิดจากการที่ดาบอรรถพรถูกกีดกันรัก
ซึ่งก่อนหน้านี้หนึ่งวันเขาพาตัวนางสาวพนิดานินนิยม
ตั๊กภรรยาวัยสามสิบสี่ลูกสาวผู้ใหญ่รงค์
หนีไปอยู่ด้วยกันก่อนจะมาก่อเหตุสยองที่บ้านพ่อตา

ตำรวจสภ.บ้านตาขุนจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับ
พร้อมกับนายมานพว่างงานเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุร้าย
โดยพลตำรวจตรีสรัญยูบำนานราช
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีคำสั่งให้ดาบอัธพรออกจากราชการทันที
การตามล่าดำเนินต่อไปอย่างระมัดระวัง
ด้วยเพราะคนร้ายมีอาวุธสงคราม

ตำรวจได้รับรายงานว่าพบรถเก๋งของนายอรรถพลวิเชียรหรือบาสวัย ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคนร้ายและเป็นลูกติดภรรยาเก่าของดาบ
รถจอดอยู่ใต้ต้นไทรใกล้กุฏิพระวัดไกลสอนอำเภอบ้านตาขุน

คารถสภาพถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
ขมับขวาในรถพบปลอกกระสุนหนึ่งปลอก
ในมือมีพวงมาลัยดอกไม้ถือไว้

เป็นคนยิงลูกชายจนตาย

คดียังไม่ยุติเพียงเท่านี้

ตำรวจรับแจ้งพบศพพนิดา

โดยใช้หมอนปิดกันเสียงไว้
คมกระสุนพุ่งเจาะปากทะลุ

หกหมกห้องพักลีลาวดีรีสอร์ท

ตายมาแล้ว สามถึงสี่ วัน

ซึ่งเป็นพันรยามาเปิดห้องพัก
ตั้งแต่เย็นวันที่เจ็ดเมษายน
จากนั้นก็ไม่มีใครพบความเคลื่อนไหวอีกเลย

สั่งการให้พลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด

ชุดสืบสวนภูทรภาคแปดใช้เทคนิคพิเศษสืบ
จนรู้ว่านายมานพว่างงาน

หนึ่งในคนร้ายที่ร่วมลงมือ

ในอำเภอทัพบุตรจังหวัดพังงา
สืบจึงเข้าตะครุบตัวเอาไว้ในช่วงบ่าย

ดาบอัธพรกับนายอัธพลขับรถมาส่งตนที่บ้าน
พอถึงบ้านตนก็รีบหนีทันที
เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน
ดูเหมือนดาบอรรถพรจะมีอาการคุ้มคลั่ง

ติไม่ได้แถมมีอาวุธสงครามในมือ
ด้วยความกลัวโดนยิงและโดนฆ่าปิดปาก
ทำให้ต้องรีบเพ่นออกจากพื้นที่ ดาบอรรถพรถือเป็นบุคคลอันตราย
เมื่อไล่เรียงไทม์ไลน์สรุปได้ว่าเขาน่าจะฆ่าภรรยาก่อน
จากนั้นจึงไปฆ่าพ่อตาแม่ยายแล้วฆ่าลูกชายอีกราย
มูลเหตุเกิดจากเรื่องความขัดแย้งระหว่างพ่อตากับลูกเขย
งานนี้พบตรมีคำสั่งให้ถอดบทเรียนเรื่องการให้สิทธิ์เบิกจ่ายอาวุธปืน
อาวุธสงครามที่ใช้ในราชการจะต้องเข้มงวดมากกว่านี้
หากนำไปใช้ผิดที่ผิดทางผิดวัตถุประสงค์
อาจนำพาหายนะมาให้ เหมือนกับเหตุร้ายหกศพสุราษฎร์
ที่เกิดขึ้นจนได้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โหดจริง โหดมากแล้วยังจับตัวไม่ได้ด้วย นะคะน่ากลัว นะครับ